คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะ
คุณเคยเล่นบานาน่ายังไม่ทันจะพูดเลย ฟังให้จบ
ค่ะ อยากมีส่วนร่วม นี่ก็เอะอะก็รีบอยากเคยอยากเคย คุณผู้ชมเคยเล่นไหมบานาน่าโบ๊ทอะ ปีโบ๊ทอะไรที่แบบฟิวฟิวฟิวฟิว อ่า อยากลอง เคยสิคะคุณ ไอ้ที่เป็นเรือรูปรูปกล้วยอะ แล้วก็นั่งซ้อนกันแล้วก็ไปเล่นทะเลแล้วก็แหกโค้งกันอะ เออเล่นกันจนไส้เส้ยนี่มารวมกันอยู่ในที่เดียวกัน นี่คุณผู้ชมมีอยู่คลิปหนึ่งนี่ก็เหมือนกันเลยนะ
โอ้โหจ่ายเงินเป็นร้อยเพื่อที่จะเล่นลักษณะคล้ายบาดาน่าโบ๊ท
สุดท้ายแหมไม่คุ้มเล่นได้เหมือนห้าบาทเอง
ทำไมอะ เอาไปดูสิครับ
เดี๋ยวนะคะราคาเท่าไหร่ น่าจะเป็นร้อย
ตอนขึ้นจ่ายเป็นร้อยหลายร้อยอยู่นะ ใช่
เดี๋ยวบอกว่าจะไปกลางทะเลเลย เออลากออกไปปุ๊บคลื่นลูกแรก
จบแล้ว ตรงนี้เลย อ้าวว่ายน้ำกลับเข้าฝั่ง

ยังยืนถึงอยู่เลย คือเนี่ยเอาว่าเราสนุกแน่นอน
วันนี้เพลินเฮ้ยพวกเราโอ้โหเขาบอกแล้วว่าเล่นเป็นสิบยี่สิบนาที
ไปเลย เออเอาเลย มันแน่นอน เตรียมลุย
เตรียมลุยว่าเราจับกันให้แน่นนะ
นุกแน่นอนงวดนี้เอ้าไป ฟิล
เดินกลับยังไม่พ้นตะตุ่มเลย
นี่ไง

ส่วนไอ้คนขับก็ไม่มองหลังเลย

นู่นแล้วข้ามฝั่งกลับเกาะไปแล้วมั้ง

ไปหาในหัว ไปหาในหัว

จ่ายเป็นร้อยเล่นแค่ห้าบาท

หลังจากนี้ก็คือจ่ายตังค์ใหม่

จริงมันก็เหมาะกับเพลงเพลงหนึ่งอยู่นะ
มันลอยแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ฉันจะพาเธอลอย
ล่องลอยในอวกาศไปฟังกันเลยครับ
ในอวกาศที่มีแต่เธอมีแต่เธอนะไม่ต้องกลัวฉันจะพาเธอลอยล่องไม่มีอันตรายที่มีแต่เธอมีแต่เธอนะไม่ต้องกลัว
ดิฉันคิดถึงอีกเพลงหนึ่งอะไรคะเฮจะเอาเธอนั้นไปลอยทะเล
เออเออเออเออ เป็นสะอึกเหรอ

ก็เมื่อกี้ลงไปเล่นได้รอบเดียวเอง
ไม่เข้าคอหรอกยังไม่ถึงตะตุ่มเลยจะเข้าคอได้ไง
โอ้ สนุกหนานกันไปนะ หลากหลายเรื่องราวในโซเชียลก็ตลอนไหมน้ำตาไหลเลย
คุณผู้ชมดูกันแบบนี้นะช่วงต้นรายการเป็นน้ำจิ้มเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชม